เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ถนนเส้นแม่เมาะบ้านดง
เกิดเหตุดินสไลด์ลงมานะคะซึ่งซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่เมาะ

แล้วก็มันสไลด์ลงมาโอ้โหระยะทางเป็น๑กิโลเมตรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุออกมาแล้ว
แต่ทีนี้มันมีเรื่องซ้อนขึ้นมาก็คือมีแม่ท่านหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดลำปาง
เขาออกมาตามหาลูกซึ่งเป็นสาวประเภทสองหายไปหลังจากเกิดเหตุดินสไลด์ลงมา ครับ
โดยบอกว่าลูกสาวขออภัยนะคะลูกเนี่ยนะคะจะใช้เส้นทางนี้เดินทางไปมาระหว่างบ้านแล้วก็ที่ทำงานเป็นประจำเลย
สงสัยว่าลูกจะถูกดินถล่มลงมาทับหรือเปล่า
นางสาวสุภาพบัวงามแม่ของนายพัทยาบัวงามอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นสาวประเภทสอง
ทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่านายพัทยาหายไปสามวันแล้ว
ญาติญาติออกตามหาแต่ว่าติดต่อยังไม่ได้เลยนะคะจนถึงวันนี้
ด้านนางสาวสกุณาวงมงคลซึ่งเป็นพี่สาวเล่าให้ฟังว่า
นายพัทยาหรือว่าน้องตูนปกติแล้วจะขี่รถจักรยานยนต์
ไปทำงานทุกวันเลยเส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นทางสายแม่เมาะบ้านดง
ใช้แบบนี้เป็นประจำซึ่งเส้นทางนี้แหละ
เกิดเหตุดินสไลด์เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า สิบแปด มีนาคม เวลาเกือบตีหนึ่ง
โดยมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกค้าประจำขอติดรถมาด้วย
ซ้อนท้ายมาด้วยแต่ต่อมาทราบว่ามีการแยกทางกันกลับบ้าน
ซึ่งน้องตูนก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพียงลำพังตามปกติ
ใช้เส้นทางนี้แหละสายแม่ม้อบันดง
ซึ่งเป็นเวลาที่ไล่เลี่ยกับการที่มีเหตุการณ์ดินสไลด์
และหลังจากนั้นครอบครัวไม่สามารถติดต่อน้องตูนได้อีกเลยค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวพยายามออกตามหาเหมือนกันนะคะ
แล้วก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรแม่เมาะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยเร่งติดตามหาหน่อย
พร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเอกชน
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุดินสไลด์ด้วย
เพราะเกรงว่าลูกที่หายไปเนี่ยอยากจะทราบว่าถูกดินสไลด์ลงมาทับ
ในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหรือถูกลวงไปฆ่า

มีรายงานเกี่ยวกับเกษตรกรอยู่แถวนั้น

วัวของชาวบ้านหายไปหลายตัวเหมือนกันนะคะ
ขณะนี้เจ้าของกำลังเร่งออกตามหาค่ะ